ว่าไง
เขาคุมเขาเพิ่มกำลังทหารเพิ่มไปอีกแล้วนะ เพิ่มไปแล้ว

ก็ต้องดูว่าท่านนายกดูอีกอาทิตย์หนึ่งอะดูนะ
ดูว่าดูสถานการณ์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ว่าเป็นไงถ้ามันรุนแรงขึ้นเราก็จำเป็นนะนะ
ก็ต้องอยู่เอาคนส่วนใหญ่ไว้
ผมประเมินไม่ได้อะนะ

ก็ต้องดูก็ต้องช่วยกัน

ทุกคนต้องดูแลตัวเองด้วย
ก็นี่ไงผมพูดอยู่นี่ไง นะก็ต้องระวังก็ต้องดู
ไม่มีอะ เพราะนี่ก็ต้องดูสถานการณ์นะนะ
คุณจะไปนั่นอะไรอย่าไปคิดมากนะ

จริงค่ะ
อะไรนะ อ่า งดงดงดงด งดเรียน ก็งดงด
คงไม่มีก็ไม่มีไม่มีไม่มีเลยนะไม่มีไม่มี
ก็ลองดูดูสถานการณ์
ก็ก็เพิ่มกำลังทหารไปแล้ว เพิ่มไปแล้ว
ก็เราก็พยายามที่ไอ้ช่องทางมันชาติธรรมชาติมันยาวนะ
นะเราก็ต้องป้องกันทุกอย่างเรากำลังเอากำลังทหาร
ไม่มีครับก็ตอนนี้เราดูแลไงเรื่องดูแล
แล้วแล้วหมายถึงก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าเจ้าที่ตำรวจรับได้เขาทำให้เข้ามาได้โดยไม่ต้อง อันนี้ก็บนเราสั่งการแล้วเราดูแล้ว
เราสั่งการเอ่อตมไปดูแล้ว
ไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ก็เนี่ยสั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว
โอ้โห เขามีระเบียบอยู่แล้ว